เตือนไว้แต่ตั้งเนิ่นนะใครยังไม่ได้ออกจากบ้านเตรียมร่มไว้เลย
เตรียมชุดกันฝนไว้เลยวันนี้ฝนตกทั่วไทยจริงคุณผู้ชมฮะ
แล้วกรุงเทพกับปริมณฑลเป็นอย่างไรมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
แต่เอาเรื่องแรกก่อนคุณผู้ชมเรื่องนี้รู้ก็ดีไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
เกี่ยวกับเครื่องแบบตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจัดสรรงบประมาณ
เพื่อตัดเครื่องแบบให้กับตำรวจจราจรใหม่ทั่วประเทศ สองหมื่น นาย
ให้เป็นเครื่องแบบภาคสนามของสายงานจราจร
จะได้เกิดความคล่องตัวและปลอดภัย
โดยเครื่องแบบภาคสนามใหม่ก็จะเป็นแบบเดียวกับสายงานป้องกันปราบปราม
เครื่องหมายใช้ได้สีขาวปักบนพื้นสีเดียวกับเครื่องแบบ
ติดเครื่องแบบด้วยแถบน้ำเตยครับ
แล้วก็จะมีปลอกแขนจราจรสะท้อนแสง
หากต้องเปลี่ยนแปลงสายงานก็แค่ลอกออกจากแถบหนามเตยเท่านั้น
เครื่องแบบใหม่นี้ดีเดย์ใช้ทั่วประเทศ สิบห้า กันยายนนี้ครับมีประโยชน์ในการรู้มากครับ

กระทรวงคมนาคมได้สั่งการให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.
ตรึงราคาปรับขึ้นค่าทางด่วนในสองเส้นทางไปก่อน
ได้แก่ทางด่วนฉลองรัฐรามอินทราอาจนรงค์ครับ
และทางด่วนบุรพาวิถีเส้นบางนาชนบุรี
มีกำหนดจะขึ้นในวันที่หนึ่งกันยายนนี้
คือให้ตรึงไปก่อนออกไปอีกหกเดือนไปจนถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ปีหน้าปีหกเจ็ด
เป็นการบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย
แล้วก็ลดผลกระทบด้านค่าครองชีพให้กับผู้ใช้ทางด่วน
ซึ่งเดิมทางด่วนทั้งสองสายต้องปรับขึ้นในอัตรา
เฉลี่ยร้อยละสิบของค่าผ่านทางในปัจจุบัน
มีผลบังคับใช้ทันทีเลยนะครับ
และใครจะออกจากบ้านวันนี้ครับเตรียมร่มไปเลย
กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรว่า
รสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง
พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับ
ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและลาวตอนบน
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย
จะทำให้ไทยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคใต้ฝั่งตะวันออก
และฝนตกหนักมากบางพื้นที่นะครับในภาคเหนืออีสานตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก
ก็ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากครับเราเตือนกันทุกวัน
ส่วนภาคกลางและกรุงเทพมหานครกับปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ